เอามาดูเรื่องนี้หน่อยแต่เรื่องนี้ดิฉันบอกเลยว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจจริง
แล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นแม่ค่ะ
ที่มันมีอยู่ในทุกสายพันธุ์จริงๆไม่ใช่ แค่มนุษย์ค่ะ อืม
ซึ่งมันชาวบ้านเขาก็กลัวจะไปทำ อันตรายอยู่ อยู่ทางไหนพี่ ลาตุเลยครับ
แต่ปรากฏว่าไปพบกับแม่แม่ไก่ตัวหนึ่งถูกงูเห่ากัดตายคุณผู้ชมค่ะ
แต่สภาพของแม่ไก่เนี่ยตอนที่ไปเจอมันตายเนี่ย
เขาก็ไปแงะปีกมันดู ในอุ้งปีกของมันเนี่ย
มีลูกไก่ตัวน้อยน้อยห้าตัวปีกแม่ไก่เนี่ย
มันโอบปกป้องลูกไก่ห้าตัวนี้ไว้ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
ตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาค่ะกู้ภัยพัทธลุง
ไปบ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์ที่พัทธลุงนะคะ
คุณพงชัยอภัยพงศ์บอกว่ามีงูเห่านะคะแผ่แม่เบี้ยใส่
นี่คุณผู้ชมให้ดูแม่ไก่ก่อนแล้วกัน
เนี่ยค่ะตอนที่ไปเจอเป็นซากของแม่ไก่นะคะ
ที่ถูกงูเห่ากัดตายลูกเจี๊ยบตัวเล็กแบบนี้ค่ะ
ที่อยู่ใต้ปีกของแม่ไก่ที่แบบปกป้องพวกมันเอาไว้
คือกู้ภัยไปพยายามไปหางูเห่าแต่ไม่เจอ
ไปเจอแม่ไก่ตัวนี้ถูกงูเห่ากัดตายนะคะ
แล้วก็เจอลูกไก่ลูกเจี๊ยบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะคะ
ส่งเสียงร้องแล้ววิ่งออกมาจากใต้ปีกของแม่ไก่

ตรงปีกของแม่ไก่เนี่ยนะคะมีบาดแผลถูกงูเห่าฉกทั้งสองข้างเลย
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคาดกันว่าแม่ไก่ตัวนี้
พยายามที่จะปกป้องลูกของมัน
พ้นจากอันตรายจากงู
แล้วก็ยอมเสียสละตายแทนเพื่อให้ลูกได้ปลอดภัย

ให้ลูกไปอยู่ใต้ปีกแล้วโอบกอดลูกไว้สุดชีวิต

แล้วคุณผู้ชมครับคือมันเหมือนนิทานที่เราเคยได้ยินอะ
ลูกไก่มันมีเจ็ดตัวแต่มันไม่รอดสองตัว
เหลือห้าตัวลูกเจี๊ยบเจ็ดตัวเหลือห้าตัว
แม่ไก่ยอมตายค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ
ก็รอดจากคมเขี้ยวและพิษของงู
ด้วยปีกของแม่ค่ะ